เชียงใหม่ค่ะพาคุณผู้ชมไปดูรูปปั้นคชสิงห์ที่ไม่ธรรมดาตรงที่เหยียบโควิดได้ด้วย
เออไปเข้าวัดกันก็จะเห็นต้นโพนี่แหละเป็นสัญลักษณ์ของวัดหลายที่
ต้นโพไม่แปลกแต่ที่บอลเหยียบโควิดนี่มันยังไง
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูไปที่วัดพระธาตุดอยสะเก็ดพระอารามหลวงก่อน
วัดแห่งนี้ตั้งอยู่บนยอดดอยของตำบลเชิงดอยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเจียงใหม่เจ้า
ที่นี่มีพระบรมธาตุเจดีนะคะด้านในเนี่ยบรรจุพระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้าอายุกว่าพันปี
ตอนนี้ก็กำลังพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมให้กับผู้ที่มาเยือน
ให้คุณผู้ชมได้ดูทางวัดเนี่ยนะคะบอกว่าได้สร้างพระพุทธมหาจักรพรรดิหรือ
หลวงพ่อพระเจ้าเศรษฐีเก้าล้านโกรธบนยอดดอยนะแล้วก็ต้องสร้างบันไดสูงขึ้นไปเห็นไหม
นี่พอขึ้นไปปุ๊บคุณเจอไหมเจอยังนี่คดชสิงเหยียบคมโควิด
ใช่ค่ะเป็นการปกป้องไม่ให้มนุษย์เนี่ยโดนโควิดทำร้าย ไม่ให้เป็นภัยต่อมนุษย์
แบบนั้นเลยนะคะซึ่งต้องบอกว่าก็เป็นเรื่องแปลกเหมือนกันมันเป็นการประยุกต์เนอะ
เอาสถานการณ์ปัจจุบันกับเรื่องของความเชื่อทางธรรมเนี่ยเอามาผสมผสานกัน

ใครที่ไปที่วัดแห่งนี้แล้วก็เดินขึ้นบันไดไปสองร้อยยี่สิบเจ็ดขั้น
จะถือว่าเป็นผู้ที่ผ่านพ้นหรือก้าวข้ามสิ่งที่ไม่ดี
นะจะไปสู่นิพพานได้ สองร้อยยี่สิบเจ็ดขั้น สิบขั้นก็พอแล้ว เข่าไม่ดีอะคุณใบตอง คุณชนะขึ้น คุณต้องรู้จักดูแลตัวเอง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

ใช่เป็นช่วงเวลาแห่งการได้ดื่มดำกับธรรมชาติแล้วก็ได้ไหว้พระด้วยนะคะ
มีโอกาสแวะไปดอยสะเก็ดก็อย่าลืมค่ะไปทำบุญกันได้ที่วัดพระธาตุดอยสะเก็ดกันนะคะ